ใครหางานอยู่หรือเปล่าตอนนี้กรมจัดหางานคุณผู้ชมฮะ
เขากำลังเปิดรับสมัครคนไปทำงานต่างประเทศอยู่
แล้วเงินเดือนเป็นแสนงานอะไรทำที่ไหนติดตามใน

เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาประกาศยกเลิกการต่ออายุ
ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล
มีผล ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป นั่นหมายความว่า
มาตรการลดภาษีน้ำมันดีเซล ห้า บาทต่อลิตร
จะไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้แล้วคุณผู้ชม
คนใช้น้ำมันดีเซลทำยังไงล่ะอาจจะต้องเตรียม
ควักกระเป๋าเพิ่มครับเพราะราคาน้ำมันดีเซล
อาจปรับขึ้นทันทีลิตรละห้าบาทเลยนะ
เท่ากับว่าน้ำมันดีเซลที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ลิตรละ สามสิบสอง บาท
จะปรับเป็นลิตรละ สามสิบเจ็ด บาท แต่อย่างไรก็ตามไม่แน่ไม่แน่คุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวต้องรอดูท่าทีของรัฐบาลชุดใหม่ก่อนว่าจะมีการ
คงมาตรการลดภาษีหรือว่ามีแนวทางช่วยเหลืออย่างไรนะครับ
ส่วนใครกำลังมองหางานหรือต้องการไปทำงานต่างประเทศมีข่าวดีเลยครับ
เงินเดือนตั้งแต่ สี่หมื่นสี่พัน กว่าบาทนะไปจนถึงสูงสุดนู่นคุณผู้ชมฮะ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสามร้อย บาท
ฟรีค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับ โดยตำแหน่งงานที่รับสมัครก็จะมีพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม
มีพนักงานบริการลูกค้าพนักงานนวดสปาผู้ช่วยเชฟใหญ่รวมไปถึงหัวหน้าแผนกครัวนั่นเองครับ
ใครสนใจเข้าไปที่เว็บไซต์กรมการจัดหางานที่ขึ้นให้ทางหน้าจอ ย้ำเลยต้องรีบหน่อยเพราะว่าหมดเขต สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้แล้วครับ